ยุธยากันหน่อยนะคะผู้ชายหัวร้อนค่ะขี่มอเตอร์ไซค์คือ
ก่อนที่จะเกิดคลิปนี้ที่จะให้ดูเนี่ยนะคะผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วรถเก่งกำลังจะยูเทิร์นแล้วตัวเองเนี่ยคือแซงรถสิบล้อขึ้นมา

ต่างคนต่างไป ไม่ต้องถ่าย
ต่างคนต่างไปไม่มีอะไรต่างคนต่างไปต่างคนต่างไป
ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไป
โอ้โหนักเลงจริง

เอาเอา

อยากจะใส่เดี่ยวคนอื่นไม่เกี่ยวถอยไป
คนขับรถยนต์บอกว่า

แล้วพยายามที่จะตามราวีอีกคือ
คนที่ขับรถยนต์เขาก็พยายามบอกว่าต่างคนต่างไป
นี่ก็ไม่ยอมค่ะยังไงเนี่ยเห็นไหม

เดือดมากเดือดมากแล้วไงแล้วไงต่อ
แล้วเนี่ยดีนะเขาไม่เกี่ยวล้มเอานะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ
บนถนนอายุทยาวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วเดาสิว่าสุดท้ายแล้วไปเจอกันที่โรงพัก

ค่ะนอกจากจะเจอบนถนนแล้วเจอกันที่โรงพักด้วยนี่ค่ะ

พี่ผมก็กะว่าผมจะติดต่อไปหาพี่

ไหนคนไหนที่ทำ นี่เหรอ? ผมใจร้อนนั่นไง
วันนั้นผมขอโทษที่ผมใจร้อนนี่ไงนี่ไง

ส่วนผู้ชายที่ใส่แว่นชื่อว่าคุณสรุธค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
พอทั้งสองฝ่ายเจอกันยกมือพนมมือใส่กัน

นะคะอาจจะเย็นขับรถบนท้องถนนนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยต่อกันและกันนะคะ

ตอนโมโหกันยกมือแบบนึงนะ
พอมาเจอบนโรงพักยกมือให้กันอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ ดูบรรยากาศหน่อยนะคะ ต่างคนก็ต่างขอโทษกันน่าจะดีแล้วนะ โอเค เออต่างเออต่างคนต่างขอโทษเออ
ดีแล้วเราคนไทยยิ้มให้แก่กันนะคะ
รอยยิ้มไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาคุณค่านับอนันต์นะคะ

คุณอิทธิพลหนุ่มเขียวรถจอยอรถจักรยานบอกว่า

แต่ก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อคู่กรณียังไง
สุดท้ายแล้วตำรวจไปเชิญตัวมานะคะ
ในวันเกิดเหตุยอมรับว่าหัวร้อนจริงมากด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วต้องขอโทษคนที่ตัวเองไปหัวร้อนใส่นะคะ
คือตอนแรกกะว่าจะไปทำร้ายเขาด้วยนะ

ถึงโรงพักสุดท้ายจบนะคะ

หน้าแหกเลยนะ หน้าแหกเลยมอเตอร์ไซค์เนี่ย ดีแล้วไม่รุนแรงครับ ใช่ ค่ะ ค่ะ